ดูเรื่องระหว่างคนกับหมากันหน่อยนะคะ

ไม่ใช่หมาของเราเป็นหมาของเพื่อนบ้าน
คือมีผู้หญิงคนนึงนะคะเป็นช่างเย็บผ้า
บอกว่าถูกหมาของเพื่อนบ้านวิ่งไล่กัดจนจักรยานยนต์ล้ม
แล้วก็โอ้โหฟันหักปากฉีกต้องหยุดงานขาดรายได้ไปกว่ายี่สิบวัน

เจ้าของหมากลับบอกว่าอยากได้

นี่คือนางสาวเพียรการำนะคะเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้า
ที่เป็นคนประสบเหตุถูกหมาของเพื่อนบ้านไล่กัดจนจักรยานยนต์ล้มนี่แหละค่ะ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
พอจังหวะขี่ผ่านหน้าบ้านเพื่อนบ้าน
อยู่หมาของเพื่อนบ้านก็วิ่งออกมาไล่เลยค่ะ
เธอก็ตกใจนะรถมันก็เลยล้มได้รับบาดเจ็บ
ฟันหักเมื่อสักครู่นี้เห็นชัดเลยนะคะแล้วก็ปากฉีกด้วย

ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลสามวัน
พักฟื้นที่บ้านอีกสิบเจ็ดวันรวมแล้วยี่สิบวัน
ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีเลยแต่ต้องออกมาทำงานแล้วค่ะ
เพราะว่าเธอต้องดูแลลูกถึงสามคน
ยังดีนะคะลูกสาวที่ซ้อนท้ายจะไปโรงเรียนเนี่ย
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากก็มีแผลถลอกที่มือเนี่ยค่ะ
นางสาวเพียนบอกว่าให้ลูกสาวไปหาเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกไม่ใช่หมาเขาจะไม่รับผิดชอบใด
นางสาวเพียรบอกว่าอยากที่จะให้เจ้าของหมาเนี่ย

ยังขาดรายได้เลี้ยงดูครอบครัวด้วย

ทางบริษัทกลางกรมทันจะจ่ายให้ก็จริง
แต่เธอก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปตรวจตามหมอนัดอีก
ต้องถอนฟันที่โยกอีกสามถึงสี่ซี่ด้วย

เธอบอกว่าเธอไปแจ้งความที่โรงพักเมืองบุรีรำแล้ว

เพราะต้องรอพิสูจน์หลักฐานก่อน
อันนี้เจ้าของหมาถ้าไม่เก็บสุนัขตัวเองให้ดี
แล้วปล่อยมาวิ่งเล่นแบบนี้จนมันมีปัญหาเนี่ย